ตอนนี้ใครที่ช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูคราวนี้เป็นโครงการพระไม่ทิ้งโยมสอง
ที่บอกว่าสองเนี่ยคือเคยมีโครงการหนึ่งมาแล้ว
รอบนี้มีการไลฟ์สดเห็นไหมคะเนี่ยคือพระท่านมาไลฟ์เป็นการประมูลตะกรุดเมตตามหานิยม
แล้วก็เอาเงินจากการประมูลเนี่ยนะมาสร้างเป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ
นี่ไงถึงบอกว่าใครที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกัน จากกรณีที่พระมหาอภิชาติกิตติวรัญญู
ท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนรัตนารามที่บึงสามัคคีกำแพงเพชรเนี่ยนะคะจัดทำโครงการ
เป็นโครงการพระไม่ทิ้งโยม ก็มีการมอบกุฏิสงฆ์รวมถึงอาหารที่ท่านบิณฑบาตมาได้ตอนเช้าเนี่ย
แบ่งให้กับญาติโยมที่มีความเสี่ยงสูงในการติดโควิด สิบเก้า ระหว่างที่กักตัวอยู่ สิบสี่ วันในพื้นที่บริเวณวัด
อันนี้คือพื้นที่กักตัวค่ะคุณผู้ชมคนก็ติดต่อมาที่วัดเนี่ยนะ
ขอมากักตัวที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามเยอะเลยค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยนะคะ
มียอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดสูงถึง หนึ่งพันหกสิบสาม ราย
ทีนี้ทางพระมหาอภิชาติก็เลยผุดโครงการพระไม่ทิ้งโยมสองเอาวัตถุมงคลนะคะ
อย่างตะกรุดหนังเสือตะกรุดเมตตามหานิยมเนี่ยมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเลย
แล้วก็ให้ญาติโยมได้เช่าบูชาใช้วิธีการประมูลไปเช่าบูชา
คุณเชื่อไหมมีญาติโยมเนี่ยนะคือถ้าเกิดเป็นขายของเขาก็จะ ซี เอฟ ใช่ไหม
นี่ญาติโยมก็ร่วมประมูลราคาเนี่ยสูงถึง หมื่นสองพัน นะคะ
แล้วก็มีคนบริจาคยอดรวมแล้วหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
เรื่องนี้พระมหาอภิชาติท่านบอกนะคะบอกว่าเห็นบุคลากรทางการแพทย์
ทั้งหมอทั้งพยาบาลเนี่ยโอ้โหทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอาตมาก็อยากจะให้กำลังใจ
อยากจะช่วยเหลือนั่นแหละเลยมีโครงการนี้ขึ้น
เอาฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยนะคะ ซึ่งอาตมาก็ยินดีที่จะมอบ
รายได้จากการประมูลวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย
ให้แก่โรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคีเพื่อจะนำไปใช้
ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อำนวยความสะดวกให้แก่เอ่อ
เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคี
ตามที่เราได้บอกให้สัญญาไปแล้วว่าพระจะไม่ทิ้งโยม
เราก็จะไม่ทิ้งกันโยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมเหมือนกัน
นี่ค่ะโยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ชมอยู่ตอนนี้
อยากจะร่วมบูชาตะกรุดเมตตามหานิยมหลวงพ่อพระเจ้าบุญล้านรุ่นหนึ่งเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์สอบถามได้เลยค่ะนี่ให้เบอร์อยู่หน้าจอนะคะ
เอามือถือมาถ่ายรูปไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้

เพราะว่ารายได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลบึงสามัคคี
โรงพยาบาลเขาก็จะไปสร้างเป็นโรงพยาบาลสนามให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วยนะคะ